และนี่คือช่วงที่สองของเราครับกับช่วง หยอกเย้าเมาแซว

เอา
อกเย้าเมาแซว ถึงเวลา

นี่เป็นไรเป็นไรทุกคนในโลกนี้เขาสวยกว่าเธออยู่แล้ว
จัดมาให้พี่หน่อย อ่าคนแรกคนแรก

เป็นดาราเป็นนักกีฬาทัพทิมไอ

นี่เราดูชุดแต่ละชุดนี่คือชุดในการแข่งขันนะ

ชุดในการแข่งขันนะแล้วเวลาเขาเล่นไอซ์สเก็ต
ก็จะเป็นการเล่าเรื่องด้วยท่า
พระเจ้าช่างไม่ยุติธรรมเลย
ทำไมเขาสร้างผู้หญิงที่สวย
เก่งอีกต่างหากมันเป็นไปได้อย่างไรล่ะ

น้อย คนนี้เป็นตัวลิเบโร่ไหม

ขุดหน้าหวาน
เขาเรียกว่าเป็นนางฟ้าของวงการวอเล็กบอลเลย
ครับผม ขออะไรอย่างได้ไหม ขอไอดีนางหน่อยได้ไหม อะไรคะ มาอีกหนึ่งคนค่ะครับ
อีกหนึ่งขุดนะขี่มาร์ทเพราะดีสายลับเลิศรัตนะชาย
โอ้ลูกพี่วินิตเลิศนชัยนะครับอดีต
ดีเจชื่อดังมากในยุคเก้าสิบเลย

ที่ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่สิงคโปร์ด้วย โอ้โห
คือมีมีการันตีไง ความสามารถ พี่หอย ฮะ เคยขี่ปะคะม้า อยาก
อย่าว่าแต่ขึ้นมาเลยครับขึ้นมอไซค์ยังขาไม่ถึงเลย
คนต่อไป อีกหนึ่งคนอันนี้เป็นนักแบดมินตันค่ะสวยประหลาด
น้องแนทนิชาวันจินดาพล น่ารัก
หน้าหวานเขามีฉายาว่านักตบลูกขนไก่หน้าหวาน อืม
พี่หอยนักบอลเบาหวาน

แล้ววันนี้พิเศษกว่านี้พิชชี่พานมาให้เจอกันตัวเป็นๆเลย

ครับเอ่อทีมงานไร้มารยาทมาก
รายการอื่นเขามีให้แขก ยกเก้าอี้มาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่น้องเขาทั้งหน้าหวานทั้งแข็งแรงไง
โอ้โหเมื่อกี้ก็ยกมือเดียวเลยใช้นิ้วเดียวเกี่ยวมาด้วย

รู้หน้าที่ไหม ผมขออนุญาตนะคุณผู้ชมครับ อะไร
นั่งนี่แหละ

อืมเบญจเพศ เคยได้เจอสิ่งอะไรดี
ตอนนี้แหละเป็นเจ้าเพศเพราะตอนนี้แหละ
โดนสองคนนี้ประกบนี่แหละ

ตอนเด็กหนูไม่สบายบ่อย
ภูมิแพ้ไซนัสปอดบวมคือเป็นทุกอย่างค่ะ
แล้วคือคุณหมอเขาก็บอกว่าอยากให้เล่นกีฬา
ทำไมเปตองไม่ได้

คุณพ่อเป็น เล่นกีฬาเหมือนแบบชื่นชอบด้านกีฬาแบดมินตันอยู่แล้ว แต่ ว่าไม่ ไม่ได้ เป็นค่ะแค่ เล่นแบบ สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นนักกีฬาไหมครับ อ๋อไม่ได้เป็นนักกีฬา คือ เล่นแบด เหมือนคุณพ่อไปเล่นก็อ้าวหมอบอกให้
กำลังกายก็ตามพ่อไปเล่นด้วยอย่างนี้หรอ แล้วอีท่าไหนไปไงมาไง ใช่ใช่ เออแล้วไปไปไงมาโอ้โหรุ่นใหญ่เก่งติดทีม
เก็ตอะค่ะคืออยู่ภูเก็ตเนี่ยก็จะแบบมีกีฬาจังหวัด
อย่างนี้แล้วก็ ลองแข่งดูก็แบบเออมีผลงาน
เราก็ได้มีโอกาสไปแข่งเป็นตัวแทนภาคใต้
เป็นตัวแทนกีฬานักกีฬาจังหวัดภูเก็ตได้ไป แข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ อืม

จนพออายุสิบห้าเนี่ย
เรารู้สึกว่าเราเริ่มตีมาหลายปีแล้ว

ไม่ นั่นที่หอยนะ

โอ้โหนี่ขนาดเขาแปะนะเหมือนแกตบเลยอะ

แล้วก็แบบอยากจะหาเป้าหมายกับตัวเองว่า

เรียนไหม เรียน ด้วย อายุสิบห้านะ มี เป้าหมายแล้ววางเป้าหมาย

คือหนูเห็นแบบเวลาเราจากภูเก็ตนั่งรถมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
คือพ่อเขาขับรถเหนื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเหมือนขับรถจากภูเก็ตเพื่อมาแข่ง

เราก็เห็น ใช่ค่ะ คือมันเหนื่อยแล้วแบบ ขับรถมา
คือเห็นแบบเขาลงทุนกับเราสูงมากอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบบอกพ่อว่าเราอยากติดทีมชาติ

ไปหารูปทะเบียนบ้านแล้วก็เอามาสมัครเลยหรือไง

พ่อเขาก็แบบถ้าอย่างนั้นก็แบบ

คือจุดมุ่งหมายคือต้องเป็นอันดับเที่ยวไหร่
ฝ่ายฝันไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ฝันไว้ว่า

เคยขึ้นสูงสุดตอน สิบสอง ของ

อนนั้นนานยัง อืม ประมาณสอง สองสามปีที่แล้วค่ะ เฮ้ยสบาย

หน้าสวยหน้าหวานนะ ดูแลตัวเองยังไงฮะ ถึงหน้าได้ ดีขนาดนี้

หนึ่งเล่นกีฬาสองดื่มน้ำเยอะ

ทีมงานคะขอน้ำด้วยค่ะ
กินน้ำเยอะๆทำให้เรา ผิวหน้าดี ก็
ใช่หนูว่าการดื่มน้ำมันทำให้ผิวแบบสุขภาพดี
เพราะว่ามันชาล้างข้างในด้วยนะคะ

เออ

พอทุกอย่างแบบว่าดูดีปุ๊บแบบนี้ปุ๊บสวยงาม
มันก็แน่นอนแหละว่าต้องเป็นถูกตาต้องใจหนุ่มๆนะฮะ

จนมีฉายาเลยนะฮะ นักตบลูกขนไก่หน้าหวาน รู้อันนี้รู้เลย

บาท ว้าว

ไม่ธรรมดาต้องมีอย่างนี้ด้วยนะ

อย่างนี้หาทั่วไปในเซเว่นได้

เราจะไปแข่งในอนาคตข้างหน้ารายการต่อไป
ค่ะ ก็จะมีรายการ

คนไทยคนไทยไม่เคยกลัวใคร ใช่

ขอบ ซิมเมอร์ เก้า เก้าดีกว่าเก้า

ถ้าหนูทำได้หนูจะเลี้ยงข้าวเลย

เลี้ยงข้าวกวนกีฬาด้วยนะครับ

พวกเราโรยๆไปเดี๋ยวเราจิกกินกันเองได้
ขอให้ช่วงดีนะ
โอ ยโอ้ โอ้ยส้อง นิ้วนะ

อะขอกำลังใจหน่อย มีไหมทางบ้านแฟนๆที่เชียร์อยู่ครับ ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
พวกเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แล้วก็จะคว้าชัยชนะมาให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ
ครับผมนะฮะก็ในฐานะตัวแทนของกวนกีฬานะครับ

ขอให้สามทัวร์เมนต์ที่ไปได้ทั้งสามแชมป์
ครับได้สามแชมป์กลับมาสามแชมป์ติดเลยกลับมา
เอาให้ได้นะครับขอบคุณมากครับในวันนี้ขอเสียงปรบมือ
ไหนๆน้องเขาก็มาแล้ว ให้น้องเขาสอนตีแบดหน่อยไหมล่ะ ว่า

วันก่อนที่เราตีลงตะก้ากันโอ้โหฝีมือแต่ละคน

แสดงว่ามันต้องกินเนื้อรายการของ หอยชี้เป้าไว้นะ
หรือว่าจะตัดช่วงนี้ที่ออกไปเลยก็ได้นะ
ทายผิดทายอะไรก็ไม่รู้
เราได้รู้เรื่องอะไรเยอะแยะเป็นช่วงหน้าดีกว่า

ช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะไป ออก

กวนกีฬา